ร้องได้
รรมเพิ่มสิบเป็นร้อยเมื่อถึงวันที่รอคอย
จะนำลอยยิ้มไปกราบแม่

ลงไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงที่สองนะครับที่ป้าสมจิตตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วยนะครับร้องเพียวเลย
ป้าเป็นไง

ถอนหายใจดังมากเลยป้า เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยป้าจ๋า
มันเหมือนแบบเหมือนคล้ายชีวิตเราด้วยไง จ้ะ
ท้ายชีวิตเราเราก็พยายามนึกคิดถึงแม่
ขอให้ป้าโชคดีนะป้าเหนื่อยมามากแล้วนะป้านะ
ขอให้การร้องเพลงบนเวทีของเราผ่อนปนชีวิตป้าได้บ้างนะป้าจ๋าขอให้โชคดีจ้ะ
ขอให้โชคดีเหมือนเพลงที่แล้วนะครับขอให้ผ่านไปได้นะครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทป้าสมจิตนักสู้ชีวิตของเรานะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท ป้าสมจิตร้อง
ได้ครับ
ค่อยๆเดิน
ดีใจแต่เขย่าลุงเบาหน่อยนะป้า

สำเร็จนะฮะร้องได้ครับถูกต้องหมดทุกคำครับผม
ร้องได้ในเพลงที่สองแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
รับราคาสองหมื่นบาท ครับ
จากบทเพลงของคุณสิริพรอำไพพงศ์นะครับ
เพื่อแม่แพ้บ่ได้นะครับ
ก็เป็นเพลงที่คุณสมจิตบอกว่าเหมือนชีวิตตัวเองนะครับ
แม่ลุ้นทุกเพลงเลยนะครับ
อุ่นใจไหมจ๊ะได้สองหมื่นแล้วป้า

เดี๋ยวให้ป้าพักหายใจหายคอกันสักหน่อยคุณป่าจ๋า
มาครั้งหน้าเผลออาจจะได้ทุนตามเป้าที่ตั้งใจไว้เลยแปดหมื่นบาท

ผ่านไปแล้วสองเพลงรับไปแล้วสองหมื่นบาทนะครับ
ต้องการแปดหมื่นบาทสำหรับนักสู้ชีวิตของเราคนนี้นะครับ

มาต่อกันในคราวหน้าก็มาติดตามเชียร์ป้าสมจิตนะครับ
หญิงแกร่งคนนี้นะครับที่ต้องทำทุกอย่าง
เพื่อที่จะดูแลอีกสามชีวิตที่อยู่ที่บ้านนะครับ

ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตอย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ จบจากรายการของเราค่ะดูกันต่อเลยค่ะเกมต่อชีวิตค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ทุกคนค่ะคุณผู้ชม
ลำบากกันหมดค่ะไม่ใช่แค่ประเทศเรานะคะ
ทั่วโลกก็ลำบากกันหมดค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าประเทศเราข้อดีมีอยู่หลายอย่าง

รายการของเราค่ะที่อยู่เคียงข้างคุณผู้ชมค่ะ

ครับผมมีสติและดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ

ป้าทุกวันนี้ ประมาณตีห้า

ที่ว่าจะดูแลก็คือคนแรกก็คือแม่เลย
ทำกับข้าวเสร็จต้องไปเอาแม่ออกจากที่นอนมา
ท้อไหมป้าถามจริง
ท้อแต่ถอยไม่ได้
ลมหายใจของคนในบ้านยังรอเรา
ถอยไม่ได้เลยต้องสู้อย่างเดียว

ตอนเรามาเราก็มามือเปล่านะ

โอกาสไม่ได้มีให้เราง่ายๆ
สู้นะครับ ยังจ
เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยฉันเก็บเอาไว้

ร้อง